กลับมาต่อนะคะในช่วงสุดท้ายถึงคิวของคุณแม่แล้วค่ะ

เอาต้องบอกว่านะคะรายการของเราเนี่ยหลังจากมีช่วงแม่บ้านพารวยไง

กระแสตอบรับนี่เป็นที่นิยมเป็นอย่างยิ่งเลย
แต่ก็มีคนถามคุณแม่มาปรึกษาต่ออีก
เรื่องการเงินการทองว่าอย่างนี้ถ้าเราจะทำธุรกิจได้
หมุนเงินยังไงนะเงินทองเป็นของหายาก
แม่ก็เลยมามองนะวิสัยทัศน์ของคนที่แบบว่าผ่านโลกมาเยอะนะ

เวลาผ่านโลกเยอะอะ โอเค ให้เขา

ให้เขาพูดไปให้เขา ไม่ได้ยินเราไม่ได้ยิน
ต้องบอกว่านี่เป็นประเด็นที่เป็นวาระแห่งชาติ
ก็คือเรื่องของการเงินการทองทั้งหลาย
วันนี้ประเด็นโหราแซ่บของคุณแม่นั่นก็คือ

ขัดสน หมุนเงินจนเหนื่อยใจ โอ้ อ่านเกือบไม่ทันน่ะ แม่ acting
เยอะเหลือเกิน เออ แม่เยอะ ก็ลูกก็น้อยเหรอแต่ละคนอะ อันนี้อันนี้ตุ๊กตาทอง
กินขาดเลยอภิษ สำหรับเดือนที่ต้องระวังเรื่องของการขัดสนหมุนเงิน เงินหาไม่ทัน เดือนไหนคะ
อันนี้ต้องระวังไม่มีเงินเหลือเก็บเลย

เขาเรียกกว่ากว่าจะได้มานี่โอ้ยอีกนิดนึง

เงินมาคืนนี้อะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะหดหู่เหลือเกินไม่ใช่เดือนเราใช่ไหมที่พูดมา อย่าพูดว่าเป็นเดือนเรา นะ เดือน ที่ต้องระมัดระวังที่
ฎาคม เดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนธาตุน้ำ
แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของราศี
ก็คือลักษณะของดาวอังคารกับดาวเสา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
สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้จะหมุนเงินแบบไหน
จะใช้จ่ายไปเรื่องของคนอื่น

แรกคือรายรับน้อยลง
รายจ่ายจรมากขึ้น
ต่างกัน ต้องไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้นะคะ

อาจารย์มีเคล็ดลับอะไรในการที่จะแนะนำพวกเราได้ไหมคะ

วิธีการบูชาพระศิวรี
บูชาพระศิวรี พระศิวรีถือไม้เท้า ถือไม้เท้าแล้วก็แบกกดแบกกดหรือว่าพัด พัดด้วยไหมคะ
แล้วก็สะพายบาท มีไหม
บูชาพระศรีวรีไว้อาจจะถวายด้วยน้ำผึ้ง

ใส่ถ้วยตะไลไว้เดือนห้าเดือนหกเดือนไหนก็ได้
เอาเป็นน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งแท้ไม่ต้องกังวลมดไม่ขึ้น ใช่

เพราะฉะนั้นวางไว้เลยแล้วก็อย่าไปวางนาน
เพราะเวลามันผสมกับไอน้ำตอนนี้มดขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นวางแค่วันสองวันก็เอา ขึ้นได้ ลาลาลาได้เลย ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็คาถาสั้นแม่ก็สวดได้ใครก็สวดได้
นชลตนะชาลิติ สวดทุกวัน
หัวใจพระศิวรีณชาลิติณชาลิติณชาลิติ
ข้าพเจ้าคาทาชิมัญชรขอบารมีพระศิวรี
ให้ข้าพเจ้ารุ่งเรืองลาบลื่นร่ำรวยร่มเย็น
อันนี้ก็จะทำให้ทำมาค้าขายรุ่งเรือง
คือเรานั่งอยู่เฉยแล้วก็ณชาลิติ ณชาลิติอยู่ในหัวใจเราอ่านี่เป็นใจหัวใจพระศิวลี
งั้นถ้าเกิดได้บารมีพระศิวลีมาค้าขายก็รุ่งเรืองเรียกคน เรียกของเรียกเงินทองเข้ามานะชาลิ นะครับ นะชาลิติ แล้วมีการปรับโหงวเฮ้งยังไงด้วยไหมคะ แม่ต้องพบแพทย์อีกแล้วเหรอโอ้โหฤดูกาลนี้เหนื่อย แม่จะต้องฉีดโบเหรอ เรียกทรัพย์ง่ายๆดูที่
ลักษณะโงเห้งคิ้วกับจมูกสำคัญ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ทรัพย์เข้าอย่าให้คิ้วติดกัน
ตามหลักของโงเห้งแล้วนี่คือประตูรั้วนี่คือประตูบ้าน
นี่คือรั้วนี่คือบ้านประตูบ้าน
เข้าทางนี้เงินจะเข้าจากท้องฟ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้คิ้วติดกัน
แล้วก็อย่าให้เกิดแผลนะฮะแล้วก็จมูกเนี่ยเนินเนื้อจมูก เอาแม่แม่เป็นแผล ไม่ไม่ไม่นั่นไฝ ไม่ใช่เป็นเส้นบากตรงกลาง ไม่ใช่เป็นแผลนะ ไม่ไม่ยับรอยยับ จังเลยอะ ตบไหมแม่มีตบไหม อาจารย์ไม่ทำบาป ฝากอาจารย์ได้ไหม แม่แม่
เขียนคิ้วแค่แค่จุดเดียวก็พอแล้วตรงนี้ไม่ต้องมีโกนให้หมดเลยมันจะได้เป็นทางเยอะไง
แม่มันโด่งอะกลัวเงินมันจะไหลสไลด์ออกอะถ้าอย่างนี้เราไปทุบจมูกให้มันยุบได้เป็นแอ่งรับเงิน เนื้อจ
มูกต้องนูนแล้วก็

ที่สำคัญปีกจมูกต้องเนียน

ดูอย่างนี้น้องอ๋อมดีน้องอ๋อมเนี่ย
น้องกาวเนี่ยดีมาก เนื้อนะ
พยายามทำให้เนื้อที่เนินจมูกของไอซ์
ของใครก็ตามเนี่ยหนึ่งรูขุมขนต้องกระชับ คือ อ่า
ต้องเนียน วิธีการง่ายมาก
อย่าล้างหน้าแล้วถูหน้าแรง
อันนี้เบาพอ

ไฮไลท์ในส่วนนี้กับส่วนหน้าผาก
จะทำให้โชคลงมา

ลองไปทำดูสบาย
อย่างนี้เราวาดเป็นแบบว่าเป็นสรรอย่างตรงนี้เลย

ไม่ได้มันจะดูผิดแปลกไปไหม
ลักษณะโงเห้งกับห่วงจุ้ยต้องสอดอสมดุล
ดูแล้วไม่มากไปไม่น้อยไป
และสุดท้ายสุดเรื่องห่วงจุ้ยให้จัดวางของสำคัญ
ที่จะเรียกโชคเรียกลาบเรียกเงินเรียกทองก็คือ
จัดวางดอกไม้น้ำเช่นดอกบัว

วางไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของโต๊ะหรือห้องทำงาน
จะส่งผลในเรื่องของการเงิน
ในเรื่องของการงานที่หมุนเวียนแล้วดี
โอ้ยเดี๋ยวจัดเลยจัดเลย

โอ้ ดีอะ อัด แน่นมากเลยจ้า

ขอบอกว่าวันนี้มันแซ่บที่สุดในสามโลกเลย
ยังมีเคล็ดลับเจ๋งไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ย

แล้วเราค่อยล้วง ค่อยๆอ่าค่อยๆออกมา

ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกับเวลาดีและรายการดีแบบนี้อีกนะคะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะคะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ

วีนอยู่ดีก็โมโหว่าทำไมเราไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบเนี่ยมารู้ตัวอีกทีว่าเขาเบื่อ

อยากรู้ว่าเวลาอยู่กับผู้ชายผู้ชายเคยสั่งคัดไหม